เป็นกรณีของสุนัขพิษบูไปกัดสุนัขจรจัดที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดตากแล้วก็สุนัขจรจัดเนี่ยอาการสาหัสเลยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
คือพิษบูกัดสุนัขจรจัดแล้วกัดไม่ปล่อย กัด สะบัดแบบอืมไปรุมกัดสองตัวนะ คะแล้วคือ
ใช่เจ้าของพยายามไปดึงออกมาก็ดึงไม่เขาไม่ปล่อยอะ
คือไม่ปล่อยเลยอะโอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์ที่มีการ
สักวันหนึ่งเราจะโตคนริมเมยนะคะ
เป็นนาทีที่สุนัขพันธ์พิษบูที่กำลังกัดเจ้าสุนัขจรจัดพันธ์ไทย
คือกัดแบบไม่ปล่อยคุณผู้ชม
ที่บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะถนนสายแม่สอดริมเมย

เจ้าของพยายามแล้วพยายามจะดึงออกมา
ภาพนี้เนี่ยคนก็วิจารณ์ถึงความหดร้ายของพิษบูกันเยอะเลยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
ที่บริเวณปั๊มน้ำมันที่เป็นสถานที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็รู้ว่าเจ้าของสุนัขพิษบูได้นำเงินไปมอบให้กับแม่ค้าขายของในปั๊ม
เอาไปรักษาเจ้าเปี๊ยกสุนัขจรจัดที่ตกเป็นเหยื่อ
ซึ่งก็ได้นำไปรักษากับสัตวแพทย์เรียบร้อยแล้ว
มีการประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยแม่สอด
รับช่วงไปอีกทอดหนึ่งก็นำไปดูแลรักษาต่อ

เปี๊ยกตอนนี้คือยังกินอะไรไม่ได้คุณผู้ชม
อาการยังทรงอยู่แบบนี้ค่ะ ค่ะ
สัตวแพทย์ประกิจศรีทะแก้วก็บอกว่า
สุนัขพันธ์พิษบูเป็นสุนัขไม่ดุร้าย
แต่เจ้าของต้องคุมมันให้ได้
ลองไปฟังเสียงนายสัตวแพทย์ประกิตนะคะ จริงๆแล้ว พันธุ์พิทบูลมันก็ไม่ใช่
จะดุร้ายนะครับ ถ้าเจ้าของเขารู้จักวิธีเลี้ยง สามารถคุมได้ ก็ไม่ไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับ แต่โดยธรรมชาติที่ว่าเวลากัดกัดแล้วเนี่ยตามันจะล็อก ครับ มันจะล็อกนะครับ เป็นธรรมชาติของมันเพราะว่าพันธุ์พิทบูลจริง ๆ แล้วเขาไว้ใช้สำหรับแข่งขันนอ๋อะครับใช้สำหรับแข่งขันแล้วก็ อ่า รู้ง่ายๆคือกัดกัดกันนะครับ แข่งขันกัด
นายสัตวแพทย์ประกิจบอกอีกนะคะว่า
กรณีที่เกิดขึ้นถ้าสุนัขจรจัดติดเชื้อพิสุนัขบ้า

ก็ต้องรับการฉีดยาป้องกันนะคะ
จริงแล้วการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ที่ลักษณะแบบนี้เนี่ย

คนเลี้ยงเนี่ยต้องมีความรู้ในการเลี้ยงด้วย
อย่างในต่างประเทศถ้าสุนัขพันธ์ที่ค่อนข้างจะดุแบบนี้

คือคุณต้องผ่านการฝึกมีใบรับรองก่อน

เป็นสุนัขนักกีฬาที่มีใจสู้

หุ่นเขาก็รู้แล้วกล้ามเนื้อเขาแข็งแรง

เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่สัตวแพทย์บอกไป
นะคะ คนเลี้ยงต้องควบคุมให้ได้
แต่ก็เห็นใจแหละเห็นอยู่ว่าใช้เชือกก็มีเชือกเอาไว้แล้ว
แต่บางทีไปเจอสุนัขจรจัดก็อาจจะตามภาษาสุนัขนะคะ